ไปดูที่อุดรธานีบ้างมีเหตุคนร้ายเนี่ย
บุกไปงัดบ้านของชาวบ้านหรือค้นข้าวของนี่เกลือนเลย
ก็ขโมยทรัพย์สินมีค่าไปจำนวนหนึ่งค่ะ
แต่ที่เจ้าของบ้านเขาบอกไม่น่าเชื่อ
คือมันมีเป็นเพชรแล้วก็มีพระเลี่ยมทองเนี่ย

เจ้าของบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าสงสัยวิญญาณของแม่เนี่ย
น่าจะมาบังตาโจรทำให้เขามองไม่เห็นนะคะ
ป้าบุญครองชัย พรมมา อายุ หก สิบเจ็ด ปีคนนี้ค่ะ และพวกนี้นี่แม่นที่แม่เพิ่นเป็นบัญชี
ยกมือไหว้รูปของแม่เลย
ซึ่งเธอตั้งบูชาอยู่ที่โต๊ะบูชา
หลังจากที่บ้านเนี่ยเกิดเหตุโจรงัดหน้าต่างเข้าไป
รื้อค้นข้าวของแล้วก็ขโมยทรัพย์สิน

และเงินในกระเป๋าสะพายไปรวมแล้วประมาณห้าพันบาท
แต่แหวนเพชรพระเลี่ยมทองที่วางอยู่บนโต๊ะนี่แหละ

ป้าบุญครองก็เล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เธออยู่กับลูกสาวคนเล็กและหลานสาว
ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยก็ออกไปทำบุญให้แม่ที่เสียชีวิตไปเมื่อเดือนกรกฎาคม
พอกลับมาถึงบ้านตกใจเลยปรากฏว่าโอ้โหทรัพย์สินในบ้านถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
ไปตรวจสอบก็พบว่าเงินที่เก็บไว้หายไป
ก็ยังคิดนะคะว่าโอ้โหแม่ทำไมไม่ช่วยปกป้องทรัพย์สินในบ้านเลยอุตส่าห์ไปทำบุญให้
แต่มาดูอีกทีปรากฏว่าแหวนเพชรที่ลูกสาวคนโตซื้อให้ตกอยู่ที่พื้น
เลี่ยมทองหนักหนึ่งสลึงก็ยังอยู่
ถึงกับขนลุกเลยค่ะยกมือไหว้ขอโทษวิญญาณแม่ที่ไปคิดตำหนิแม่ไปนะคะ
และเชื่อว่าที่คนร้ายมองไม่เห็นทรัพย์สินมีค่านี้เนี่ยเพราะวิญญาณแม่น่าจะช่วยบังตาคนร้ายเอาไว้
ส่วนทางด้านคดีค่ะตำรวจก็คาดว่าคนร้ายน่าจะผ่านมาแล้วก็มาดูลาดเราไว้ก่อน
พอสบโอกาสเห็นไม่มีคนอยู่บ้านก็เลยเข้ามาขโมย
ซึ่งจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ